ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมอยู่ด้านหลังนี้โอ้โห
นี่เป็นอะไรอะเป็นแก๊งรับจ้างปล้นเหรอ
แก๊งนี้นะเขามากันเก้าคนคุณผู้ชมแต่งตัวเหมือนเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบเลย
แล้วก็มีการมาแสดงหมายค้นด้วยเพราะเขาบอกว่าไงรู้ไหมบ้านเป้าหมายบ้านเนี้ย
น่าจะมีแบบทรัพย์สินอยู่อะสองร้อยล้านถึงสี่ร้อยล้านแล้วนี่นี่รถเก๋งสองคันที่มาค่ะ
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูจังหวะตอนที่ทั้งเก้าคนเข้ามาแล้วมาก่อเหตุนี่เลย

เขาบอกว่าบ้านนี้เป็นบ้านของนักธุรกิจชาวจีน
คือนายชางคุณอายุสี่สิบปี
บ้านหลังนี้อยู่ที่หนองปลือบาลามุนชนบุรีค่ะ
แล้วตัวนักธุรกิจนายชางคุณเนี่ยเขาไม่อยู่เขาไปกัมพูชา
ที่อยู่ในบ้านสองคนแล้วเด็กที่หันหลังเด็กผู้หญิงน่ะ
คุณผู้ชมมีแต่ผู้หญิงหมดเลยนะ
คนนั้นคนหนึ่งเป็นแม่บ้านแล้วเขาบอกว่าคนนึงเนี่ยเป็นเมีย

บังคับให้บอกรหัสเปิดตู้เซฟ
แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าในบ้านผู้หญิงหมดเลยเด็กเก้าขวบ
จังหวะนี้พอเปิดตู้เซฟเหมือนกับจะรื้อค้นจะดูจะปล้นทรัพย
ว่ามันมีถึงสี่ร้อยล้านไหมแล้วนี่

เอามามัดมือไว้

ใช่เขาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจแล้วมีการแสดงหมายค้นด้วยนะ

นี่ไงคนในบ้านไม่รู้ก็คิดว่าตรวจค้นจริงนะ
ซึ่งหลังจากนั้นก็มีการรื้อค้นทรัพย์สินในบ้านบังคับให้เปิดตู้เซฟ
แล้วข้างในนั้นมีทองคำเจ็ดบาท มีเงินสดแสนนึงแล้วก็เอาอาวุธปืนสิบเอ็ดมมหนึ่งกระบอก แถมครับ
ตอนแรกเขาบอกบ้านเป้าหมายนี้จะมีทรัพย์สินมูลค่าสี่ร้อยล้านใช่ไหม เออนั่นสิ
หาไปมันไม่ถึงไงไม่ถึงถึงขั้นเอามือถือของแม่บ้านไปด้วย
ได้มาทั้งหมดล้านสองคุณผู้ชมขึ้นอยู่หน้าจอแบบนี้ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็หนีไปเลยขับรถหนีออกไปเก้าคนเนี่ยก็มุ่งหน้าไปทางจังหวัดฉะเชิงเทรา
ทีนี้เขาใช้รถนะสี่คันสลับป้ายทะเบียนอะ ตำรวจนะนะ ตามสืบ ครับ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดตั้งแต่ สิบเอ็ด ธันวาใช่ไหมตอนเช้า
ปรากฏว่าจาก เก้า คนที่มาก่อเหตุตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวได้แล้ว เจ็ด คน
เดี๋ยวต่อไปที่จะเปิดให้คุณผู้ชมดูเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มหนึ่งในคนร้าย
ไปจับได้ที่ห้องพักเลยดูจังหวะที่ตำรวจไปคุมตัวได้หน่อยค่ะ

นี่แหละคุณผู้ชมจังหวะที่ตำรวจเนี่ยไปบุกจับกลุ่มตัวได้ ที่นี่เนี่ยเป็นห้องพักแห่งหนึ่งนะคะ ครับ
แล้วนี่นี่นี่นั่งคุกเข่าอยู่แบบนี้ค่ะ โอ้ย ก่อเหตุทั้งหมดเก้านะ จับได้แล้วเจ็ดนะคะ ครับ
สมชายคงแก้วอายุสี่สิบปี
กับอีกคนนึงเนี่ยก็คือ
นายบุญทวีคงแก้วหรือว่านายยอดอายุยี่สิบเก้าปี
อันนี้คือคนหลบหนีนะ ส่วนเมื่อกี้ที่ขึ้นอะ ครับ
บอกเจ็ดคนที่จับได้หน่อยละกันค่ะคุณผู้ชมมีใครบ้าง
มีนายสรนันประเทืองหรือว่านายเกด
อายุสี่สิบปีแล้วก็มีนายสุเทพทูบหอม
หรือว่านายเล็กอายุสามสิบหกปีนายเอกชัยนิ่มอนง
อายุสี่สิบห้าปีคุณผู้ชมดูคนนี้ไว้นะ
คนที่ชื่อนายกฤษดาเนี่ย
งนอกจากนั้นก็จะมีนายนฤนาถชูจิตหรือว่าขลุยอายุสามสิบเจ็ดปี
อีกคนนึงคือนายอัครพันธ์ภูผาหรือว่าแฟรงค์อายุยี่สิบเก้าปี
ที่บอกว่าให้ดูกฤษดามีถมเพราะอะไรรู้ไหม
พอเขาจับตัวทั้งหมดมาได้ตำรวจแยกสอบทุกคนเลย
แยกสอบแล้วให้การตรงกันว่าเนี่ยคนที่ชื่อโอกฤษดาเนี่ย
ถือว่าเป็นตัวต้นเรื่องเลยไปรับงานมา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับมาหาพวก
ให้เข้าไปไปก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ทุกคนเขาพูดตรงกันนะบอกว่าโอ้
ไปรับจ้างมาจากในตูนแล้วก็ในหมึกแล้วก็ในโจ

เพราะว่าตอนแรกบอกไงว่ามีทรัพย์สินอยู่เยอะสองร้อยล้านสี่ร้อยล้าน
แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าไปปล้นทรัพย์มาได้ทำสำเร็จนะ
เดี๋ยวจะได้ส่วนแบ่งเลยจะได้สิบห้าล้าน

เงินส่วนแบ่งนั้นมันไม่ได้เพราะอะไรอะ
เพราะว่าทรัพย์สินที่เขาไปเอามาได้ทั้งหมด

รวมแล้วมูลค่าคือล้านสอง
ล้านสองพอได้ไม่ครบตามที่เขาบอก

แต่ทีนี้พอตำรวจถามในโอ
ที่ทุกคนซัดทอดว่าโอนี่แหละเป็นตัวการใหญ่
บอกว่าไงรู้ไหมผมไม่ได้เป็นตัวการป้น
มีคนสั่งผมมาอีกทีนึงแต่ผมให้รายละเอียดไม่ได้

ไม่ได้เป็นคนนำของมีค่าออกมานะ
แต่ทีนี้พอผมโทรรายงานทางนายใหญ่ผมอะ
เขารู้ว่าผมไม่ได้ทรัพย์สินเท่าที่เขาบอก
ส่วนแบ่งที่ว่ามันก็เลยไม่ได้

แล้วทรัพย์สินอื่นคนที่ได้ไปที่ไปด้วยกันเนี่ยนะคะ
ก็เหมือนกับเอาไปแบ่งกัน

เพราะว่าเจ้าหน้าที่มีการตามไป

ว่าคนที่จ้างวานจริงแล้วคือใครกันแน่
ส่วนนักธุรกิจชาวจีนที่บอกว่าเป็นเจ้าของบ้าน

สุดท้ายเขามีทรัพย์สินมากขนาดนั้นจริงหรือเปล่า
แล้วอย่างหนึ่งธุรกิจที่เขาทำเป็นธุรกิจอะไรกันแน่